อยู่ดีพุ่งเข้าหารถไฟที่กำลังแล่นมา
ร่างแหลกคาที่เสียชีวิตครับ
เหตุการณ์นี้เนื่องจากคนเสียชีวิตที่ฆ่าตัวตายครั้งนี้

เหตุการณ์นี้อยู่ในท้องที่ของตำรวจนครบานท่าข้าม

เป็นเส้นทางรถไฟสายวงเวียนใหญ่มหาชัย

อยู่ซอยเอกชัยห้าสิบเอ็ดนี่ย่านบางบอน
ผู้เสียชีวิตคือนายสุรชัยรอดช้างอายุ สี่สิบสี่ ปี
สภาพแหลก ร่างกายแหลกเหลวฮะโดยเฉพาะศีรษะ ค่ะ
ไม่ถึงกับแหลกแต่มันปลิวไปไกล ยี่สิบ เมตร
จากจุดที่โดนรถไฟกระแทกครับ
และรถไฟที่ชนเนี่ยเป็นขบวน
อย่าไปเรียกเขาว่ารถไฟมรณะเพราะเขาไม่ได้ตั้งใจชน
แต่คนพุ่งไปหารถไฟขบวนดังกล่าวนี้เอง
ภรรยาของผู้เสียชีวิตก็คือคุณรุ่งนภา
เป็นภรรยาของคุณสุรชัยบอกว่าจริงแล้วก่อนหน้านี้
สามีเป็นโชเฟอร์ขับรถแท็กซี่แต่จากนั้นเป็นมะเร็ง
พอรู้ตัวว่าเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายก็ทำคีโม

บ่นทุกวันบ่นประจำกับภรรยาเนี่ยว่าไม่อยากอยู่แล้ว
ไม่อยากเป็นภาระภรรยานะครับดังนั้นทำยังไงดีจะ

ภรรยาเนี่ยก็เลยปลอบใจปลอบกันไปปลอบทุกวันปลอบเรื่อย
แต่สุดท้ายคุณสุรชัยสามีก็ยังตัดสินใจคิดสั้นกระโดด
ให้รถไฟชนเสียชีวิตกับเหตุการณ์ครั้งนี้
อยู่ในท้องที่ของสอนอท่าข้ามครับ